ร้อยเอ็ดมีเหมือนกันค่ะผู้ชายคลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน
แต่คราวนี้ยังไม่ต้องรอตำรวจมาสยบแม่แท้สยบเอง
คว้ามีดฟันกลางกระบานเลยค่ะ ไม่ตายนะ อุ้ย
แต่ก็เจ็บหนักเป็นแผลยาวกลางศีรษะประมาณสี่ถึงห้าเซนติเมตรได้เนี่ย
กู้ภัยก็ต้องรีบลงพื้นที่มาช่วยประถมพยาบาลก่อน
คือแม่บอกแม่ไม่ไหวแล้วอะอารวาสทำลายข้าวของในบ้าน

ใช่นี่คือที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
กู้ภัยนครสาเกตเนี่ยเป็นคนที่ลงมาตรวจสอบ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตรงลานดินหน้าบ้านพักนี่แหละ
คนเจ็บชื่อว่านายเดชฤทธิมีแคนอายุห้าสิบปีค่ะ
มีแผลกลางศีรษะเลยประมาณสักสี่ถึงห้าเซนติเมตร
เลือดนี่อาบหน้าแล้วก็มีมีดมีร่องรอยถูกมีดฟันที่แขนขวาด้วย
นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดค่ะ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
คุยกับนางหนูไกลแม่ค่ะแม่วัยหกสิบเจ็ดปี
แม่บอกลูกแม่มันเมาเหล้าแล้วมันจะขอเงินไปซื้อเหล้ามาเพิ่มอีก

งานการไม่รู้จักทำวันเอาแต่ดื่มเหล้าอะ

โอ้โหมันอารวาสคลุ้มคลั่งทุบทำลายข้าวของในบ้าน

มันด่าฉันด้วยด่าพ่อด่าแม่เสียหายหาย
ก็เลยคว้ามีดฟันกลางกระบานมาเลย
มันน่าว่าไก่บักตองผัวกับเมียมึง

คนเป็นลูกไม่จำเป็นต้องเว้าแบบนี้

ลูกคอยนั่นละ เอา

เอิ้นตำรวจมาจับข่อยโลดข่อยยอมติดคุก
แต่ว่านางหนูไกลบอกนะคะว่า
ถ้าเธอจะฆ่าลูกคนนี้ให้ตายอะ

ไม่ต้องมานั่งทนทุกข์ทรมานแบกรับกรรมแบบนี้
ท้าด้วยนะบอกลูกชายบอกแจ้งตำรวจมาจับเลย

ก็อยากที่จะให้พยายามลดการใช้ความรุนแรงให้มากที่สุด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องเข้าไปดูแลด้วย

คนที่เมาเหล้าแล้วคลุ้มคลั่งเมายาแล้วคลุ้มคลั่งเนี่ย
คือครอบครัวเขาบางทีเขาก็สุดทนเหมือนกัน
แต่ไม่อยากให้มันบานปลายไปถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกันนะ